คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายวันนี้
เราจะกลับมาพูดถึงเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินกันอีกครั้งหนึ่ง

วิเคราะห์กันว่าปัญหาจริงแล้วมันอยู่ตรงไหน
เคราะห์ถึงเรื่องค่าจ้างบุคลากรทางการแพทย์ที่พุ่งสูง
จนทำให้ไปกระทบกับการใช้จ่ายกับการรับบริการของประชาชน
ก็ต้องจ่ายเงินสูงตามไปด้วยนะคะ

โรงพยาบาลเดชาเนี่ยเจ้าของเดิมชื่อ
นาวาอากาศโทเดชาสุขารมครับ
แต่ตอนหลังท่านก็ขายกิจการไปแล้ว
ฉะนั้นชื่อโรงพยาบาลเดชาก็ยังติดอยู่ มาจากชื่อ

คุณหมอเดชาเนี่ยสมัยก่อนตอน
ถ้าคุณรู้จักชาติชายเชี่ยวน้อยเป็นแชมป์โลก
ท่านจะเป็นหมอประจำตัวเวลาแชมป์โลก
แชมป์ชกชิงแชมป์เนี่ยท่านจะเป็นหมอประจำตัว

เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลแล้ว

ครับ ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
เรื่องของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
ที่มีความพยายามที่จะทำยังไง
ให้หลักการนโยบายที่ออกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นไปได้อย่างจริงจังก็คือว่า
คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ถ้าเป็นเรื่องฉุกเฉินสามารถเข้ารักษาโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้
จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนหรูแพงได้ทั้งนั้น

หลังจากนั้นเขาจะส่งตัวไปตามโรงพยาบาลที่ท่านมีสิทธิ์
ใช้กองทุนอยู่เช่นโรงพยาบาลที่ท่านใช้ประกันสังคมอยู่
โรงพยาบาลที่ท่านใช้บัตรทองอยู่
ถ้าเป็นข้าราชการก็โรงพยาบาลที่ท่านมีสิทธิ์รักษาอยู่
แต่ว่านโยบายนี้ไม่ประสบความสำเร็จ

จนเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินได้เรียกประชุม
เจ้าของโรงพยาบาลสมาคมแพทย์ใครต่อใครมาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้บรรลุผลสำเร็จ

ในรายการนี้เมื่อสองวันที่ผ่านมา

โรงพยาบาลเอกชนเป็นปัญหา

แต่จริงแล้วเนี่ยเสียงสะท้อนจากโรงพยาบาลเอกชน
ที่ได้รับมาอันนี้ก็น่าคิดนะครับ
นโยบายนี้ไปไม่รอดส่วนหนึ่ง
เป็นเพราะ คนป่วยที่ไปรักษาตัวด้วย

แต่ว่าก็อยากจะไปโรงพยาบาลเอกชน
ในช่วงสามวันแรกเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วไปบอกหมอว่าป่วยฉุกเฉิน
หมอก็วินิจฉัยว่าเอ๊ะโรคที่คุณมาเนี่ย

คุณไปโรงพยาบาลที่คุณมีสิทธิ์อยู่ได้

ไม่ได้วิกฤตสีแดงอย่างที่ว่า
แต่คนไข้ก็อ้างว่าฉุกเฉิน

คนไข้บอกไปไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว

แต่ว่าหมอเขาบอกว่าปวดท้องลักษณะอย่างนี้

ไม่จำเป็นต้องรักษาฟรีอยู่ตรงนี้

เพราะว่าถ้าใช้สิทธิ์ฉุกเฉิน
วินิจฉัยว่าฉุกเฉินสามวันแรก
โรงพยาบาลต้องไปเก็บกับสปสช.
ไม่ต้องเก็บกับคนไข้ก็แปลว่าฟรี

แล้วก็ความที่ไม่ซื่อสัตว์

หมอเขาก็หมอเขาก็ลำบาก
เพราะว่าเวลาเรียกไปเก็บเงินก็มีปัญหา
ฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าอยากให้นโยบายนี้ไปรอด
คนไข้จะต้องซื่อสัตว์ด้วยนะครับ

เข้าไปตรงไหนเขาก็จ่ายตังค์ให้
เพราะอุบัติเหตุต้องเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด

ประเภทปวดท้องประเภทมึน
ประเภทที่บอกว่าไม่สบายมาก
อึดอัดอย่างโน้นอย่างนี้แน่นหน้าอก

คุณสามารถไปโรงพยาบาลที่คุณใช้สิทธิ์อยู่ได้
แต่ว่าก็มีการเถียงกัน
นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้นโยบายดีไปไม่รอด
บางคนร้ายกว่านั้นครับ
เคยเป็นคนไข้อยู่โรงพยาบาลของเอกชนดังนี่แหละ
เป็นคนไข้ของหมอคนนั้นคนนี้
เอ้าพอโครงการนี้ออกมาเอายังไงล่ะครับ
ไปใช้สิทธิ์ รักษาฟรีสามวันแรก
แล้วก็อ้างว่าตอนนี้ป่วยฉุกเฉิน
ไม่สามารถไปเนี่ยป่วยฉุกเฉิน
โรงพยาบาลที่ต้องรับไว้แล้วก็รับแล้ว
ก็มีทะเบียนคนไข้อยู่กับโรงพยาบาลนี่ครับ
แต่ว่าขอใช้สิทธิ์ไม่จ่ายตังค์
เพื่อที่จะให้เป็นไปตาม สิทธิที่การแพทย์ฉุกเฉินกำหนด

ฉะนั้นถ้าอยากเห็นนโยบายอย่างนี้ไปตลอดรอดฝั่ง
เราจะต้องซื่อสัตว์กับตัวเองครับ
ถ้ารักษณะอย่างนี้ไปเบียดเบียน
เบียดเบียนราชการเขา
ในที่สุดถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
กองทุนเงินของสปสช.
หรือกองทุนเงินหลักประกันสุขภาพ

ท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่า
นายกรัฐมนตรีก็ยังเคยบ่น
ว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ย
ปีหนึ่งใช้เพิ่มขึ้นมาทุกวัน
แล้วเดี๋ยวนี้คนที่มีสถานะทางสังคม
มีเงินเยอะก็ยังไปใช้บัตรทอง

พอคนรวยไปใช้บัตรทอง
เงินที่จะเอามาจ่ายให้กับโรงพยาบาล
ก็เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น

ในที่สุดกองทุนหลักประกันสุขภาพนี่แหละครับ
จะล้มเอาเพราะเงินไม่พอ
คนรวยยังไปเบียดเบียนและเอาเปรียบเขาก็มีสิทธิ์ล่ะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้
เงินประกันสังคมไม่ใช่ประกันสังคมเงินบัตรทองเนี่ย มันจะไม่พอ
ใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็จะไม่พอและจะเป็นภาระกับกระทรวงการคลัง
มากขึ้นในอนาคต ฉะนั้นนี่คือปัญหาที่ว่า ทำไมโรงพยาบาลกับหลักประกัน
สปสชจึงมีปัญหากันเรื่องเบิกเงินและนี่คือปัญหาที่ทำให้สถาบันการแพทย์
ฉุกเฉินต้องมาคิดกันใหม่วางกรอบกันใหม่ว่า แค่ไหนถึงจะเรียกว่าฉุกเฉิน
มาถึงเรื่องที่บ่นกันว่า ทำไมเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเอกชนคิดแพงจัง
เป็นอะไรนิดอะไรหน่อยปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้หวัด โผล่เข้าไปก็กลับมาก็สอง
พันล่ะครับ หมอ ทำไม คิดค่าหมอแพงเกินเหตุ เรื่องนี้
นายกแพทยสภาคุณหมอสมศักดิ์โลเลขาบอกว่า ก่อนหน้านี้ เขามีกรอบกำหนดอยู่ว่า
ค่ารักษาพยาบาลโรคต่างนั้นเนี่ยควรจะคิดเงินไม่เกินเท่าไหร่
เป็นหวัดไม่ควรจะคิดเกินเท่าไหร่ผ่าตัด ผ่าตัดระดับนี้ไม่ควรจะคิดเท่าไหร่
ไม่ควรจะเกินเท่าไหร่ผ่าตัดใหญ่ขึ้นมาหน่อยไม่ควรจะเกินเท่าไหร่
แต่เดี๋ยวนี้ไปไปมามา คิดเกินกว่าที่ตกลงกันไว้หมด
แพทยสภาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหตุผลหนึ่งที่หมอเขาอ้างกันก็คือว่า
ระยะหลังจำได้ไหมล่ะครับ เรามีกฎหมายออกมาให้คนไข้สามารถฟ้องแพทย์ได้
ถ้าในกรณีที่เห็นว่าแพทย์สะเพร่าบกพร่อง ทำให้คนป่วยเสียชีวิต
หรือทำให้คนป่วยมีปัญหา พออย่างนี้ปั๊บ แต่ก่อนคนไข้ไม่เคยคิดจะฟ้องหมอล่ะครับ
พอมีพรบฉบับนี้ออกมา คนไข้ก็เริ่มที่จะฟ้องหมอเจอเข้าไปหลายรายแล้วนี่ครับ
สุดท้ายขึ้นมาหมอบอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ไหวหมอต้องไปทำประกันภัยไว้ประกันชีวิตไว้
ไปทำบริษัทประกันไว้ว่าในกรณีถ้าผมถูกฟ้อง
บริษัทเราต้องประกันต้องจ่ายผมนะ แล้วก็ตกลงว่าในวงเงินเท่าไหร่
วงเงินเป็นล้านล้านนะครับ พอวงเงินสูงเพื่อที่จะมีปัญหาขึ้นมาถูกฟ้อง
ประกันมาจ่ายแทนก็ต้องส่งเบี้ยประกันแพง
ในที่สุดหมอเขาต้องคิดเอาเบี้ยค่าเบี้ยประกันนี่แหละ
บวกเข้าไปกับค่ารักษาพยาบาลด้วย ในที่สุดค่ารักษาพยาบาลก็แพงขึ้น
แพงขึ้นจริงฮะเหตุผลนี้ล่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
เราเคยพูดกันไว้แล้วบอกคอยดูเถอะ ถ้าเรามีกฎหมายให้คนไข้ฟ้องหมอกันโครม
เหมือนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยรับรองได้หมอก็ต้องบวกเข้าไปเพราะว่าเขาต้องไปทำประกันภัย
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่หมอเขาชี้แจงว่า ทำไม หมอจึงคิดเกินกว่าที่แพทยสภากำหนด แต่ถึง
แต่ถึงจะคิดเกินกว่าโรงพยาบาลเวลานี้เขาบอกเขาเขาไม่เดือดร้อน
คนไข้น้อยลงแต่คนไข้ต่างประเทศกลับมากขึ้น
ไปดูสิครับบำรุงราชโรงพยาบาลกรุงเทพสมิติเวศ
ฝรั่งต่างชาติเยอะแยะไปหมดเลยแล้วฝรั่งก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมถูกอย่างนี้อะ
เราน่ะคิดว่าแพงแต่ฝรั่งมังค่าต่างชาติเขายังคิดว่าถูกอยู่
คนไทยน้อยไปแต่ชาวต่างชาติมารักษามากขึ้นโรงพยาบาลก็อยู่ได้
นี่คือเหตุผลสองเรื่อง เรื่องของว่าทำไม ระบบสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินจึงมีปัญหา
ก็เพราะคนไข้ส่วนหนึ่งก็ไม่ซื่อตรงเหตุผลที่ว่าทำไมหมอต้องคิดค่ารักษาแพงขึ้นไม่เหมือนอดีต
ก็เพราะว่าต้องเอาเงินไปทำประกันถูกฟ้องเมื่อไหร่จะเอาเงินนั้นมาชดใช้ให้กับคนที่เป็นโจทก์ฟ้องหมอ
สองเรื่องขีดเส้นใต้วันนี้ครับ คุณมิ้นคุณกอล์ฟครับ ครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเราในฐานะคนไข้เองก็ต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเราจริงใจกับโรงพยาบาลไหม
จริงใจในการเป็นคนไข้ในการรับบริการด้วยหรือเปล่าคือต้องสองฝ่ายต้องร่วมกัน ด้วยครับ
คือระบบนี้ที่เขาใช้ในต่างประเทศได้ผลเนี่ยคนของเขาต้องซื่อสัตว์
ถ้าเราไปคิดแบบศรีถนนชัยหรือไปคิดจะหาโอกาสอย่างนี้ระบบนี้ไปไม่รอด
ก็เป็นสิ่งที่ต้องทวงถามตัวเองด้วยเหมือนกันวันนี้ขอบคุณคุณสุภาพนะคะ